คุณวราพรกับคุณผู้ชมดูดีกว่า
เสาไฟฟ้าที่คุณผู้ชมจะเห็นอยู่นี้

เสาไฟฟ้ากินรีสวยไหมครับคุณวราพรฮะ

แต่ว่าทางชาวบ้านที่ในพื้นที่ของอบตราชาเทวะก็ถามว่า

ถนนลูกรังพงหญ้าอยู่ข้างทางเนี่ย

และชมรมสตรอง ต้านธุรกิจขออภัยฮะต้านทุจริตประเทศไทยโพสต์เรื่องนี้ระบุว่า
โครงการเสาไฟฟ้าปฏิมากรรมกินรีพร้อมโคมไฟโซลาเซลล์
ของอบตราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ใช้งบประมาณเกือบหกร้อยสี่สิบสามล้านบาท

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้า
นี่ยาวเหยียดตัวเลขยาวทั้งนั้นด้วยนะฮะ
และมีเพียงบริษัทรับเหมาเพียงรายเดียวครับ
ที่รับติดตั้งเสาไฟรวม หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ต้น

เขาใช้งบประมาณอยู่ที่ต้นละต้นละนะครับ

ทำให้สังคมตั้งคำถามว่าทำไมแพงจังอะ

การใช้จ่ายงบประมาณของอบตราชาเทวะ
ในการ จัดทำโครงการจัดซื้อเสาไฟฟ้ารูปปฏิมากรรมกินรี
ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โน่นครับ
แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ใช้งบประมาณกว่า สองร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
ปรากฏชื่อบริษัทแห่งหนึ่งเป็นคู่สัญญาในทุกโครงการนะฮะ

ในซอยเล็กแถมข้างทางมีแต่พงหญ้า

จำเป็นด้วยหรือจำเป็นด้วยหรือ
ที่ต้องมีเสาโคมไฟกินรีขนาดนี้

โหตรงนี้จุดนี้มันถี่มากเลยนะคะ
ครับผม นี่ฮะ โอ้
คุณผู้ชมที่อยู่ราชาเทวะลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อย

คือมีคนเรียกร้องมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปตรวจสอบด้วย แล้วก็อยากจะให้มีการตั้งราคากลาง ค่ะ
เพื่ออุดช่องโหว นะฮะ ครับผม โอ้ โหจุดนี้ โอ้โห
เดินสักสี่ห้าเก้าถึงอีกเสาแล้วนะ เนี่ยฮะตั้งราคาสูงเกินจริงหรือเปล่า
ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ไปที่บริเวณที่มีการติดตั้ง เสาไฟกินรีพบว่า
เสาไฟปฏิมากรรมกินรีพร้อมโคมไฟระบบโซลาเซลล์แบบกิ่งเดียว
จำนวนมากเลยติดตั้งอยู่ตามคลอง
ตามตรอกซอกซอยทั่วพื้นที่อบตราชาเทวะ นะฮะ
ขณะเดียวกันทีมข่าวไทยรัฐพยายามติดต่อไปที่
อบตราชาเทวะแล้วเพื่อตรวจสอบเรื่องดังกล่าว
แต่ได้รับคำตอบเพียงว่านายกอบตไม่อยู่
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถให้คำตอบได้และจะนำเรื่องดังกล่าว
แจ้งให้นายกอบตทราบและจะนัดเข้ามาชี้แจงอีกครั้ง
เมื่อกี้ล่าสุดแล้วใช่ไหมล่าสุดของล่าสุดฮะ
ทีมข่าวพยายามเหลือเกิน ติดต่อท่านผู้ว่า
ราชการจังหวัดสมุทรปราการได้ ท่านผู้ว่าบอกว่า
มีคำสั่งด่วนถึงนายกอบตราชาเทวะแล้วแล้วให้ส่งรายงานข้อที่จริง
ประเด็นเสาไฟฟ้ากินรีแพงเกินจริงกลับมายังผู้ว่า
ราชการจังหวัดโดยด่วนที่สุด คุณผู้ชมครับ ไม่ต้องห่วง
ข่าวเย็นไทยรัฐไทยรัฐทีวีจะตามติดเรื่องนี้เอาคำชี้แจงเอาคำตอบมาตอบท่านให้ได้ครับ
เรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าถนนก็ยังเป็นลูกรังนะคะ
แต่ว่าเสาเนี่ยต้องสวยงามขนาดนี้เลยหรือไม่ก็มีคนที่เขาต้องการคำตอบเรื่องนี้
คุณผู้ชมแสดงความเห็นมาเยอะเลยแต่ว่าหลายอันก็คงอ่านออกอากาศไม่ได้
คุณผู้ชมอ่านกันเองในเพจไปก่อนนะครับ ค่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่ง